เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนทำไมทำแบบนี้กันอะ

ทีนี้พอมาเรียนอาชีวะ
ไอ้เพื่อนเก่ากลับมาเอามีดแทงอกเลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วคนโดนแทงเป็นผู้หญิงด้วยเฮ้ย

ขี่มอเตอร์ไซค์ลงจากมอเตอร์ไซค์มาแต่ตอนแรกเนี่ยเห็นไหม
มีผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามมา
มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ
แล้วสังเกตเห็นว่าผู้หญิงที่นั่งกลางเนี่ย
คือผมสั้นหน่อยนะเธอเป็นสาวห้าวคุณผู้ชม

ชาวบ้านประคองก่อนน้องน้องนั่งก่อนนะ
แต่ตัวผู้บาดเจ็บทนไม่ไหวซุดลงไปแล้วฮะ
กระทั่งตำรวจกับกู้ชีพมาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มของวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาวันจันทร์ครับ
เมื่อวานนักข่าวเลยลงพื้นที่ไปที่อู่ซ่อมรถริมถนนอยุธยา
นาในอำเภอเสนาที่พระนครศรีอยุธยา
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมที่ชี้นั่นน่ะคราบเลือดนะ
จุดที่ผู้บาดเจ็บล้มลงไปนั่นแหละ ครับ
เจ้าของอู่อย่างเฮียวิเชษครับเฮียวิเชษแล้วก็อาสากู้ภัยอายุทยาให้ข้อมูลว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นอู่ใกล้ปิดแล้ว

มาตะโกนขอความช่วยเหลือเฮียเฮียช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผู้หญิงคนที่นั่งกลางเนี่ยโดนแทงเข้าอกซ้าย

เฮียวิเชษก็เลยเรียกลูกน้องมามามาช่วยกันมาช่วยกัน
ปฐมพยาบาลให้น้องคนนั้นแล้วก็แจ้งตำรวจครับ
โอ้โหดีนะมาตอนที่

บ้านพักย่านหมู่หนึ่งครับตำบลบางนมโคอำเภอเสนา
ไปเจอเพื่อนของคนเจ็บ

พาไปชี้รอยเลือดที่พื้นปูนคุณผู้ชม
ใกล้ที่นั่งเนี่ยข้างบ้าน
แล้วก็บอกว่าคนเจ็บเป็นออกแนวห้าวหน่อย
เป็นผู้หญิงนะห้าวอายุสิบห้าปี
เรียนอยู่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง

ตัวผมแล้วก็คนเจ็บก็เป็น สาวห้าว อ่า

สองคนนั้นมานัดเคลียร์กันพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

หลังจากที่กลุ่มของเพื่อนคนเจ็บ
นี่ไงต้นเหตุมันมาจากไปดักชิงหัวเข็มขัด
ดักชิงหัวเข็มขัดเพื่อนของเชฟกับบาร์ส
เคลียร์กันไม่ได้ก็เลยนัดคุยกันอีกครั้ง
สิ้นเดือนกันยายนนี้ก็นึกว่าจะมาเจอกันอีกที
สิ้นเดือนกันยากลายเป็นว่าตอนกำลังจะแยกย้ายเนี่ยคุณผู้ชม
เชฟตรงมาล็อกคอคนเจ็บก็คือสาวห้าวครับ
เอามีดจ้วงจ้วงจ้วงสามครั้งแทงอกเข้าไปแล้วก็หนีไปเลย
หนีไปพร้อมไอ้บาสเชฟกับบาสหนีไปแล้ว
เพื่อนคนเจ็บยอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์นี้
เพราะผมเองทั้งสาวห้าวคนเจ็บแล้วก็ในเชฟเนี่ย

แล้วพอย้ายไปเรียนอาชีวะต่างสถาบันดันกลับมามีปัญหากันเอง
ล่าสุดตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุก็คือเชฟกับบาสเนี่ย
จะมาขอมอบตัววันนี้ครับช่วงเย็นนะคุณผู้ชม

โอ้โหต้นเหตุมาจากชิงหัวเข็มขัด

คนเป็นรุ่นพี่เนี่ยอย่ามาปลูกฝังเรื่องนี้กันเลย
ชิงหัวเข็มขัดหรือว่าชิงสัญลักษณ์ของสถาบันเนี่ย
ไม่ได้ประโยชน์นะอืม